ช่วงนี้มาอัปเดตอาการน้องสกายกันหน่อยนะคะ
น้องสกายคนนี้เนี่ยโด่งดังมาจากละครเรื่องเพลิงบุญนั่นเอง
ซึ่งรับบทเป็นลูกของใจเริงคุณผู้ชม
แต่ว่าในชีวิตจริงน้องตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่น่ายินดีของแฟนคลับของน้องเลยนะ
ที่กำลังเข้ารับการรักษาตัวจากมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
เพราะคุณแม่น้องเนี่ยได้มีการโพสต์อัปเดตอาการของน้อง
ซึ่งน้องสามารถทานอาหารได้เยอะขึ้น
ที่สำคัญขอตักทานเองอีกด้วยนะคะดูได้จากคลิปเลยนะ
สีหน้าสีตาของน้องเนี่ยเริ่มที่จะสดใสขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
โทรศัพท์ไปสอบถามอาการจากน้าสาวของน้องสกาย
ซึ่งน้าสาวเนี่ยเผยว่าอาการของน้องยังคงทรงตัว

และวันนี้จะมีการให้คีโมเป็นครั้งที่สอง
ก่อนจะให้คีโมเพื่อฆ่าเชื้อมะเร็งโดยเฉพาะในวันอาทิตย์นี้
เป็นเวลาห้าวันติดต่อกันนะคะคุณผู้ชมคือ
ตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายของน้องยังคงทรงตัวอยู่นะคะ
โดยเมื่อวานค่ะทางครอบครัวก็ได้เดินทางไปทำบุญไถ่ชีวิตวัว
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมในเวรของน้องตามความเชื่อนะคะ
พร้อมกับนิมนต์พระจำนวนหนึ่งรูปมาผูกข้อมือให้กับน้องที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
และก่อนหน้านี้ค่ะทางครอบครัวเขายืนยันว่าจะดูแลค่ารักษาพยาบาลกันเอง
แต่พอผลตรวจสรุปออกมาว่าน้องเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่สี่
ซึ่งต้องให้คีโมหลายครั้งนะคะทำให้มีค่ารักษาค่อนข้างที่จะสูง
คือจริงแล้วเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการรักษามะเร็งเนี่ย
หากจะต้องให้คีโมเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมาก
บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยอยู่ในความดูแลเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินกันเลยนะคุณนะ
ซึ่งทางคุณแม่ก็เลยได้มีการโพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านทางอินสตาแกรม
ให้ผู้ใจบุญสามารถที่จะโอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย
เลขที่บัญชีขึ้นอยู่ตามหน้าจอเลยนะคะ
หรือ หก สี่ สี่ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม นะคะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
ชื่อบัญชีธัญลักษณ์ธัญสมค่ะ
ซึ่งเราสองคนก็ขอโวยพรนะคะให้การทำคีโมของน้องสกาย
รอบสองวันนี้ผ่านราบรื่นไปได้ด้วยดี
แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องสกายด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะการที่เด็กคนนึงต้องมาป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ระยะที่สี่แบบนี้เนี่ยหนักพอสมควรนะคะ
แต่ว่าจะเห็นได้เลยว่าจากภาพที่คุณแม่อัปเดตให้เราได้ดู

ใช่ค่ะเพราะว่าสีหน้าสีตาสดใสมาก
ก่อนหน้านี้นะคะมีคุณเบลล่ารานีค่ะไปเยี่ยมด้วย
ล่าสุดเมื่อกี้สไลด์อินสตาแกรมขึ้นมาคุณป้องนวัดค่ะ
ซึ่งเล่นเป็นคุณพ่อในของน้องโจ

แล้วก็บอกด้วยว่าสามารถช่วยน้องได้ในทางไหนอย่างนี้นะคะคุณ

แต่พอละครจบปุ๊บชีวิตจริงไม่จบคุณผู้ชมค่ะ
มีข่าวออกมาตอนแรกดิฉันนึกว่าเป็นข่าวลวงด้วยซ้ำไป
แต่กลายเป็นข่าวจริงนะคะว่าน้องเนี่ยป่วยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตอนแรกไม่ทราบว่าเป็นอะไร
เพราะว่ามีก้อนบวม หมอก็นำไปผ่าตัด
ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะทราบผลว่าน้องเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่สี่
ช่วงเวลาเพียงแค่๑สัปดาห์คือน้องป่วยเฉย
แล้วไปตรวจพบก้อนเนื้อก้อนหนึ่งหมอก็นำไปผ่าพิสูจน์ว่าเป็นอะไร
ผลปรากฏว่าเป็นมะเร็งระยะที่สี่นะคะ
คือยังไงคนในสังคมของเราน้ำใจยังคงมีให้กันอยู่ตลอดนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพอที่จะมีแรงที่จะมีความช่วยเหลือให้
ก็สามารถที่จะโอนเข้าผ่านบัญชีที่เราได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งทางครอบครัวของน้องเนี่ยก็ยังรอความช่วยเหลือกันอยู่นะ
ซึ่งโรคนี้ก็ทางครอบครัวน้องเองก็เพิ่งบอกว่ารู้ได้ไม่นานนะคะ
ตอนที่ตายทำละครเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าน้องป่วยเป็นโรคนี้
หมายถึงพี่นักแสดงเองนะคะก็ยังไม่มีใครรู้เลย

จากทั้งคนในวงการบันเทิงเองคุณจ๋าคุณเบลล่ารวมไปถึงคุณป้องนวัด
และรวมไปถึงกำลังใจจากแฟนคลับ
คือดิฉันเข้าไปตามไล่อ่านในคอมเมนต์ของคุณแม่น้องในหลายคน
เข้าไปอวยพรเข้าไปให้กำลังใจ
จริงแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะให้กำลังใจผ่านทางหน้าจอไทยรัฐของเราได้นะครับ
ผ่านทางไลน์ไทยรัฐของเรานี่แหละนะคะ
เผื่อน้องโจคุณแม่น้องโจดูอยู่